คุณผู้ชมอยากให้ดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมโพสต์เอาไว้ในเพจบอกว่าเป็นเรื่องที่
พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะสำหรับบุตรหลานที่มักจะอยู่กับโลก
ไปเอาเอทีเอ็มของคุณปู่ แล้วก็ไปเติมเกม อ่า
ไปเล่นเกมอะหมดเงินไปแสนหก
ก็เลยโพสต์เตือนว่าเป็นอุทาหรณ์ของผู้ปกครองนะจะต้องดูแลบุตรหลานให้ดีนะคะ
ครับ คือทางเพจของทนายรณรงค์ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งถึงขั้นโทรไปปรึกษาเลย
ไปเติมเกมหมดเงินไปหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
เพิ่งรู้เรื่องเมื่อวานเพราะว่าจะไปถอนเงินกับธนาคาร
แต่เงินในบัญชีเหลือแค่หนึ่งสองร้อยบาท
ก็เลยขอดูซิว่าย้อนหลังก่อนหน้านี้เงินมันหายไปไหนปรากฏว่านี่ค่ะ
มีการเงินซอยยี่สิบเอ็ดครั้งตั้งแต่สองพฤษภาคม
ถึงยี่สิบหกมิถุนายน เป็นยอดเงินที่
ไปเติมในการเล่นเกมอะค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะคะ
มันหักจากบัญชีของคุณปูครับตัวเด็กชายวัยสิบ
ครั้งต่อไปมันตัดเงินอัตโนมัติเลย
แล้วหลังจากนั้นมันตัดอัตโนมัติตัดอัตโนมัติไปเรื่อยอะค่ะ
ครั้งอะค่ะก็เลยต้องเตือนกันนะคะ
ประเด็นคือคุณแม่เนี่ยไปถามทนายรณรงค์ว่า
แบบนี้จะได้เงินคืนไหมจะสามารถดำเนินคดีอะไรได้บ้างไหม
เราก็ส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
คุณแม่บอกว่ารู้ว่าเงินหายก็เลยถามลูกชายตรง
ตอนนี้แม่กับปู่เครียดมากเพราะเงินนี้มันคือเงินเก็บ

ก็เลยตัดสินใจปรึกษาทนายรณรงค์ว่าพอจะมีทางได้เงินหรือเปล่า
ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง
ไม่ค่อยให้ลูกชายจับมือด้วยซ้ำนะ
แต่ช่วงโควิดสิบเก้าต้องเรียนออนไลน์
ลูกชายก็เลยอยู่แต่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เรียนออนไลน์คุยกับเพื่อนก็ออนไลน์
แล้วก็เลยแบบเล่นเกมออนไลน์ทุกอย่างอยู่ในไลน์หมด
เบื้องต้นแม่บอกว่ายื่นเรื่องไปที่บริษัทเกมแล้ว
แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า
ก็ถามเขาบอกว่าไปใช่ไหมบอกว่าเพราะว่าเนี่ยพี่เขาบอกมาแบบว่าที่เขา
เขาดูเป็นว่ามันเป็นเงินซื้อเกม เขาก็เริ่มยอม
มรับว่าถามเขาว่ายังไงบอกว่าเอาไปผูกยังไงบอกว่าแอบเอาบัตรปู่ไปบอกไม่ได้ตั้ง

ไหร่เขาเอาไปผูกแล้วเขาก็เล่นเขาก็จิ้ม
เวลาที่แบบมานั่งดูว่าใคร

เลย คือเกมมันเกมบั๊กอะพี่ มันลวนอะ ก็คือมันมันมัน ก็อย่างอย่างใน statement น่ะที่มันกดแบบพันเจ็ดพันเจ็ดหลาย ๆ รอบอะอันนั้นอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม คือกดไปแค่ทีเดียว ใช่ครับผม ทีเดียว แล้วคือทีเดียวคือว่า

ถ้าเกิดกดเข้าไปเมื่อกี้แล้วก็กดตกลงเนี่ยมันจะเสียเงินเลย อืมแต่เพชรหาย เพชรหาย
ก็คือเข้ามาอยู่ข้างในเกมแล้วแล้วคือก็เหมือนเอาเงินไปซื้อเพชรเข้ามาแล้วก็เอามาเติม
ในเกม อืมแล้วหนูว่าน้องเขารู้ไหมรู้ทันเกมว่ามันบั๊กว่ามันกินเงินไปขนาดนี้ไหม มันมันไม่รู้หรอกพี่ แต่รู้แค่ว่า
คือไอ้ไอเทมอาวุธอะไรต่างนานาเวลาเล่นเกม

ที่เติมเกมในชื่อไอดีของเขา

ขายไปพันห้าคือคนอื่นคงจะเห็นแล้วแบบตะครุบเลย

มีอาวุธเยอะแยะมีของแบบนั้นแบบนี้

พันห้า ขายห้า ซื้อมาแสนหก
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ทนายรณรงค์บอกว่า
ผู้ปกครองสามารถเรียกเงินคืนได้นะครับ
ประมวลกฎแพ่งก็คือผู้เยาว์อาจทำการใดได้ทั้งสิ้น
ซึ่งเป็นการสมแก่ฐานแห่งตน
ซึ่งผู้เยาว์ก็คือเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
จะทำนิติกรรมใดต้องความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน
ผู้แทนโดยชอบสามารถบอกล้างได้และถือเป็นโมคะ
โดยให้คู่กรณีคืนเงินที่ผู้เยาจ่ายให้ทั้งหมด
คนที่ว่าเขาซื้อไอดีเนี้ยจากเด็กวัยสิบสี่ปีที่เขาซื้อเกมแสนหก

อยู่ในภาวะที่ตัดสินใจได้ไม่เท่าผู้ใหญ่
ก็สามารถเรียกเงินคืนได้เหมือนกันนะ

คุณซื้อของมาแสนหกคนขอซื้อพันห้าคุณจะขายไหม
ไม่มีทางเด็ดขาดฮะ

ไปซื้อของในบริษัทเกมโดยที่พ่อแม่ไม่ให้ความยินยอม

สามารถเอาเงินคืนได้ทุกกรณี

แต่มันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่ต้องไปดำเนินการ

เขาเอาไปขายต่อพันห้า
อันนี้เราจะเห็นได้ว่าวุฒิภาวะของเด็ก
ไม่เข้าใจว่ามูลค่าแท้จริงมันคืออะไร
แสดงให้เห็นว่ายิ่งสะท้อนให้เห็นว่า
อันเนี้ยเด็ก สิบสี่ ตัดสินใจและที่สำคัญนะครับ คือน้องๆก็ต้องนะฮะ บอกพ่อกับแม่หนูสอบได้คะแนนเกมของสักห้าบาท ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าใช่ไหมนี่แอบ เรียบร้อยเลย แอบใช้ พ่อแม่ผู้ปกครองจะช่วยดูบางทีอนุญาตให้เล่นอนุญาตให้ซื้อได้แหละแต่มันก็ต้องสมเหตุสมผลไง ถูกต้องฮะมันต้องอย่างนั้น